สวัสดีค่ะเรื่องรอบขอบสนามพบกับพิชชีวรรณฑรสมกิตรุงโรจน์นะคะ
ช่วงเย็นวันนี้ค่ะบุรีรัมยูไนเต็ดตัวแทนสโมสรจากไทยนะคะ
รอบสิบหกทีมสุดท้ายนัดแรกเจอทีมจากเกาหลีใต้ค่ะ
ติดตามความเคลื่อนไหวก่อนเกมกันค่ะ
บุรีรัมยูเนเต็ดก็จะเปิดบ้านพบกับชุนบุคฮุนไดทีมจากเกาหลีใต้ค่ะ
โดยทั้งสองทีมก็เคยเจอกันมาแล้วในรอบแบ่งกลุ่มปี สองพันสิบ
ซึ่งณตอนนั้นนะคะบุรีรำก็แพ้ทั้งเย่าและเยือน
ความพร้อมล่าสุดนะตอนนี้นะคะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจ่าฝูงฟุตบอลโตโยต้าไทยลีก
ผู้จัดการทีมนะคะบอชิดาบาโดวิชที่เพิ่งจะพาทีมเปิดบ้านชนะเมืองทองยูไนเต็ด
ถึงสี่ประตูต่อศูนย์ในเกมลีกเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
เกมนัดนี้นะคะก็ยังไม่มีรัตนากรใหม่คามิแล้วก็นฤบดินทร์วีรวัฒโนดมที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บ
ส่วนแนวรับค่ะก็ฝากความหวังไว้ที่อันเดรสตูนเยสนะคะ
เด็ดในแนวรุกสองคนค่ะก็คือเดียโกหลุยซันโตแล้วก็เอ็ดก้าดาวซินวา
และเกมนี้สุชาวนุษนุ่มก็สวมปลอกแขนกัปตันทีมเช่นเดิมค่ะ
ไม่เคยแพ้จากการเจอพบกับทีมไทยนะคะตลอด สี่ นัดที่ผ่านมาก็ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง ค่ะ
คุณซื้อของทีมนะคะชอยฮังคีก็พาทีมผ่านเข้าสู่รอบสิบหกทีมสุดท้าย
และในนัดนี้นะคะก็จะไม่มีอีดองกุ๊กแล้วก็เตียโกอันเวสที่ไม่ได้เดินทางร่วมมากับทีมนะคะ
ส่วนแกนหลักคนอื่นอยู่กันครบทั้งคินชิมวูคริคาโดโลเปสแล้วก็อาเดโรกองหน้าชาวบราซิลค่ะ
โดยสองทีมนี้นะคะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับชลบุรีฮุนไดเจอกันเย็นนี้ สิบแปดนาฬิกาค่ะ